ตลอดตลาด

ขยับมาใกล้เข้าตลาดแล้วเราไปเช็คราคาสินค้ากันค่ะ
วันนี้ราคาของเนื้อสัตว์หมูเนื้อแดงปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สัปดาห์นี้ปรับขึ้นปรับลงอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนสะโพกไก่เนี่ยแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะ
มาเช็คราคาของเห็ดกันหน่อยนะจ๊ะเห็ดฟางค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้นะคะสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ